ท่านนิคมบุญวิเศษกับท่านเพชรชมพูกิจบุรณะนะครับ เชิญท่านนิคมก่อนครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ กระผมนายนิคมบุญวิเศษ
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร แบบบัญชีรายชื่อ หัวหน้าพรรคพลังปวงชนไทย
กระผมขออภิปรายร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ท่านประธานที่เคารพครับจากการได้ฟังท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ
ได้แถลงต่อที่ประชุมแห่งนี้ ถ้าเราฟังแล้วนะครับ
ก็เคิมๆครับท่านประธานครับ ฟังแล้วก็เหมือนกับว่าการจัดงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้น
เป็นการจัดงบประมาณที่ดีมากตอบโจทย์เรียบร้อย
ประชาชนมีความพึงพอใจแก้ไขปัญหาได้ แต่ถ้าเรามานั่งดูให้ลึกๆนะครับท่านประธานครับ
การจัดงบประมาณปีหกห้านั้น ไม่ได้ตอบโจทย์เลยครับ
ท่านไม่รู้เลยว่าประเทศอยู่ในวิกฤต เศรษฐกิจพังพินาศเสียหาย
เนื่องจากอะไรครับ เนื่องจากการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า
ประชาชนเดือดร้อนครับท่านประธานครับ ไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นั้นก็น่ากลัวแล้ว
เพราะมีการขยายไปตอนนี้ไม่สามารถที่จะควบคุมได้แล้ว ในขณะที่วัคซีนก็ยังไม่มาครับ
พูดกันไปพูดกันมาให้ความหวังกันเนี่ย ก็มีการเลือกครับ
มีความสำคัญก็ฉีดก่อน ใครมีความสำคัญน้อยก็ฉีดทีหลัง
ประชาชนก็ต้องตายก่อนแล้วครับคราวนี้ นี่คือความสำคัญเร่งด่วน
ที่รัฐบาลจะต้องช่วยกันแก้ไข ไวรัสโคโรนาที่บอกว่าน่ากลัวเนี่ย
เรายังมีความหวังครับ ผมเชื่อว่าเขายังมีความหวังว่า
อย่างน้อยรัฐบาลก็คงจะมีวัคซีนฉีดให้เราไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้
ไม่เดือนหน้าก็ปีหน้าแล้วครับ แต่สิ่งที่มันน่ากลัวที่สุดคืออะไร
ท่านประธาน สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือการล้มละลาย
การเป็นหนี้เป็นสินของพี่น้องประชาชน ธุรกิจทุกอย่างมันพังพินาศหมดแล้ว
ไม่รู้จะให้ใครช่วยเหลือครับ ไม่มียารักษาไม่มีวัคซีนรักษา
สบคก็ช่วยไม่ได้ เพราะเวลาเป็นหนี้เป็นหนี้ส่วนตัวครับ
เป็นหนี้ตั้งแต่พ่อแม่จนลูกหลานเลยครับ บางคนถึงขั้นผูกคอตายครับ
สุดท้ายลูกหลานก็ต้องมาใช้หนี้แทน ผมจึงบอกว่า สิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือหนี้สิน
มันเหมือนตายทั้งเป็นนะครับท่านประธานครับ ฉะนั้นการจัดงบประมาณเนี่ย
มันควรจะมาจัดงบประมาณทางด้านช่วยเหลือเศรษฐกิจให้มันฟื้นฟู
นอกจากจะใช้ซื้อวัคซีนแล้วนะครับ เรื่องเศรษฐกิจท่านก็อย่าลืมนะครับ
เพราะผมเชื่อเหลือเกินว่าเศรษฐกิจเราไม่ฟื้นฟูแน่ภายในปีสองปีนี้
เพราะดูการจัดงบประมาณก็ทราบดีว่า เหมือนผมผมเคยพูดไปแล้วว่าปลูกอะไรมันได้อย่างนั้นครับท่านประธาน
งบประมาณฉบับนี้ผมเห็นทุ่มงบประมาณไปทางด้านการยุทธศาสตร์เรื่องความมั่นคงครับ
ยุทธศาสตร์เรื่องความมั่นคงครับมันก็เงียบ ไร้ผลดีครับเงียบสนิทเลยครับ
แต่ยุทธศาสตร์ด้านการแข่งขัน ที่ทำให้เกิดรายได้นี่นะครับ
ท่านจัดไว้แค่สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง
ยุทธศาสตร์ด้านการสร้างความสามารถในการแข่งขันครับ เพื่อสนับสนุนเศรษฐกิจให้มันเติบโตเนี่ย
เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันสูงขึ้น การสร้างมูลค่าทางด้านการเกษตร
สิ่งเหล่านี้ครับ ที่เป็นหลักของประเทศไทยเราคือการเกษตร
ท่านเชื่อไหมครับว่าทุกคนทุกวันนี้นะครับ ประชากรตกงานกลับไปอยู่บ้านนอกบ้านนาหมดแล้วครับ
แต่ก็ไม่สามารถที่จะทำการเกษตรได้ เนื่องจากน้ำมันไม่มี
ที่ทำกินมันไม่มี ท่านต้องจัดงบประมาณลงไปครับ
สร้างแหล่งน้ำ ขุดลอกหนองคลองบึง ชนประทานต่างๆ
ขุดเจาะบ่อบาดาลทำการเกษตร
จัดที่ดินทำกินให้กับพี่น้อง ที่เขาตกงานไปอยู่บ้านนอกบ้านนาเนี่ย
เรามีความได้เปรียบทางด้านการเกษตร แต่เรากลับมองข้าม
เราต้องสร้างมูลค่าเพิ่ม ให้กับการเกษตรให้พี่น้องมีงานทำครับ
ผมเชื่อว่าคนไทยประเทศไทยนั้นมีภูมิประเทศ
ที่ดีกว่าชาวโลกเราเป็นผู้ผลิตอาหาร
เราต้องใช้ความได้เปรียบของเราครับท่านประธาน ฉันต้องใส่งบลงไป
ส่งเสริมการเกษตรกรมการเกษตรกรมวิชาการเกษตร กรมปศุสัตว์ด้วยครับ
และตอนนี้ก็ยิ่งเลยครับตอนนี้กรมวิชาการเกษตรกรมเกษตรเนี่ย
งบลดลงครับกรมบริษัทก็งบลดลดลงเยอะเลยนะครับ ก็มีการแสดงความคิดเห็น
ของสองกรมนี้ ทำให้ไม่สามารถที่จะทำงานได้ประสบความสำเร็จ
และตอนนี้ก็มีโรคระบาดนะครับนอกจากไวรัสโคโรนาแล้วเนี่ย
ยังมีโรคระบาดนะครับสำหรับสัตว์เลี้ยงอีกครับ
โคกระบือเนี่ยเดือดร้อนกันทั้งทั้งภาคครับตอนนี้
งบประมาณที่จะไปซื้อวัคซีนก็ยังไม่มี กรมบริษัทบอกว่า
ตั้งงบประมาณให้น้อย บังเอิญผมก็ได้สอบถามนะครับ
เรียนถามท่านรัฐมนตรีช่วยท่านบอกว่ากำลังนำเข้ามาอยู่
แต่ไม่รู้จะพอหรือเปล่าครับหกหมื่นโดสเท่านั้นเอง นี่คือความจำเป็นเร่งด่วน
เราจะต้องมองภาคการเกษตรเป็นภาคหลักครับ เพราะประเทศไทยเรามีความแข็งแกร่งทางด้านการเกษตร
อีกอย่างหนึ่งครับงบประมาณในการส่งเสริมแพทย์แผนไทยเนี่ยนะครับ
หรือแพทย์ทางเลือกเนี่ยน้อยมาก สมุนไพรบางตัวของไทยเราเนี่ยมีความได้เปรียบ
สามารถรับประทานป้องกันได้ ใครใครก็รู้ประเทศอื่นเขารู้ครับ
ท่านจะรอให้ต่างประเทศมาจดสิทธิบัตร มาเอาสมุนไพรไทยเราไปแล้วท่านถึงจะตื่นกันเหรอครับ
เรามีความได้เปรียบอยู่แล้วครับฟ้าทลายโจรส่งเสริมปลูกสิครับ
หรือสมุนไพรอีกตั้งหลายอย่างเนี่ย อย่ามัวแต่เอาของเมืองนอกเข้ามาครับ
ของไทยมีเยอะแยะ ทำให้มันดีวิจัยให้ดีแล้วก็ส่งนอกนำเงินเข้าประเทศ
เรามีข้อได้เปรียบหลายอย่างแต่เราไม่นำมาใช้ให้เกิดประโยชน์
น่าเสียดายครับท่านประธานครับ การจัดงบประมาณครั้งนี้เนี่ยนะครับ
ผมบอกได้เลยว่าท่านจัดแบบ ไม่ลืมหูลืมตาครับ
จัดงบประมาณแบบ บัวก็ช้ำน้ำก็ขุ่นครับ
สุกเอาเผากินครับ จัดงบประมาณแบบเจ๊งเป็นเจ๊งตายเป็นตาย
วัดดวงเอาข้างหน้าครับท่านประธาน โดยไม่รู้อนาคตที่แน่นอนว่าจะตายหรือเจ๊ง
แต่ผมเชื่อว่าเจ๊งแน่นอนครับจะเจ๊งช้าหรือเจ๊งเร็วเท่านั้นเอง
ประชาชนตายก่อนท่านค่อยแก้แหละครับ มันไม่ยากเลย
ถ้าประเทศมันสามารถที่จะค้าขายเดินทางไปไหนมาไหนได้เนี่ยนะครับ
มาเนี่ย ผมเชื่อว่าทุกคนมีความ กระหายที่จะฟื้นธุรกิจตัวเอง
แต่นี่ไม่สามารถฟื้นได้เพราะท่านก็ไปจำกัดเขาว่า ร้านอาหารขายได้ไม่ถึงไม่ไม่เกินสามทุ่ม นั่งได้ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขายยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นั่งยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ขายไม่เกินสามทุ่มขายยังไม่ ได้ค่า
เลยท่านประธาน ทำไมท่านไม่ขยายเลยครับว่า ในขณะที่โรคมันระบาดเนี่ย
ร้านไหนที่ต้องการขายของ ขายอาหารเนี่ย
ต้องมีการจัดคัดกองอย่างดี นั่งห่างกันไม่ต้องชนแก้วกัน
แล้วขายยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยครับ เนื่องจากว่ามัน
ได้กำไรน้อยได้กำไรช้าเนี่ยต้องขายยาวขึ้น
ไม่ต้องไปจำกัดเวลาเขา แต่ให้อยู่ในกฎระเบียบที่สบคกำหนด
อย่างนี้เศรษฐกิจมันไปได้ครับ ร้านในที่เป็นห้องแอร์
เป็นผับเป็นบาร์ก็รอก่อน แต่ร้านไหนที่ร้านบะหมี่ครับท่านประธานครับ
นั่งกินบะหมี่ร้อนๆเนี่ย กินบะหมี่กินก๋วยเตี๋ยวเนี่ยครับ
ไปปิดเขาทำไม ทำไมไม่บริหารให้มันละเอียดมากกว่านี้
คำสั่งคำสั่งเดียวตายทั้งประเทศครับ ถ้าท่านไม่รีบเปิด
การค้าการขายการลงทุนหรืออะไรก็แล้วแต่ของชาวบ้านเนี่ย
ช้าไม่ได้นะครับ ตายเรียบนะครับ ถึงแม้ท่านจะกู้เงินมากี่ล้านกี่
ล้านก็แล้วแต่ ถ้าท่านยังไม่เปิดประเทศ
เนื่องจากไวรัสโคโรนาเนี่ย เจ๊งหมดครับ
เงินซื้อวัคซีนที่ผมนั่งดูเนี่ยยังไม่มีนะครับ ท่านอ้างว่ามันอยู่ในงบกลาง
จัดงบกลางไว้ห้าแสนเจ็ดหมื่นกว่าล้านเนี่ยนะครับ มีงบฉุกเฉินเร่งด่วนแปดหมื่นเก้าพันล้านเนี่ย
นั่งอ่านยังไงก็ยังไม่มีครับว่าเงินซื้อวัคซีนเท่าไหร่ วัคซีนที่นำเข้ามาจากต่างประเทศ
ห้าร้อยบาทหกร้อยบาทเลยครับมันไม่เท่าไหร่หรอกครับ
นำเข้ามาสักร้อยล้านโดสเนี่ย ใช้เงินหกหมื่นเจ็ดหมื่นล้านเท่านั้นเอง
ทำให้ประชาชนมีความมั่นใจบ้างเถอะครับว่าประชาชนรอดแน่นอนครับ
ประชาชนได้แน่นอนวัคซีนครับ ประชาชนมีทางเลือกครับว่าจะต้องฉีดวัคซีนตามที่ตัวเองต้องการครับ
ทำสิครับ งบประมาณก็มีแล้ว กู้ก็กู้มาแล้ว
แต่อันนี้รัฐบาลไม่ทำเลยเนี่ย ผมก็ไม่เข้าใจว่าท่านกักอะไรไว้ ไม่มีความหวังจริง
ครับรัฐบาลชุดนี้ ท่านประธานเคารพครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับ งบประมาณมีข้อจำกัดเนี่ย

กับงบกระทรวงกลาโหม ที่หลายท่านพูดไปแล้วส่วนหนึ่งนะครับ
ผมจะขอพูดในส่วนที่ยังไม่พูด ผมยกตัวอย่างครับ
วงเงินสองร้อยยี่สิบห้าล้านเนี่ย ค่าใช้จ่ายในการเคลื่อนย้าย
ไม่รู้เคลื่อนย้ายอะไรครับห้าสิบเก้าล้าน ที่ดินสิ่งปลูกสร้างครับ ห้าพันสี่ร้อย ล้าน
งบใช้จ่ายในการสนับสนุนส่งเสริมกำลังและซ่อมแซมบำรุง
ผลิตได้แจกจ่าย สามพัน กว่าล้าน ค่าใช้จ่ายในการจัดหา สิ่งอุปกรณ์
และชิ้นส่วนซ่อมคงคลังแปดร้อยกว่าล้าน งบจัดหายุทโธปกรณ์ครับ
ท่านประธานครับ สามพันหนึ่งร้อยกว่าล้านครับ
โครงการซ่อมแซมและปรับปรุงยุทโธปกรณ์อีกครับ ซื้อยุทโธปกรณ์มา
ยิ่งซื้อเยอะมันก็ยิ่งมีค่าซ่อมแซมเยอะ ทิ้งไว้เฉยๆไม่ต้องใช้เลยครับ
มันไม่ได้ลบแล้ว แต่ท่านก็ต้องมีงบประมาณในการซ่อมแซมเห็นไหมครับ
งบซ่อมแซมปรับปรุงยุทโธปกรณ์ หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าล้านครับ
อันนี้คือเฉพาะทหารบกนะครับ
นี่ไงครับที่เราสูญเสียงบประมาณโดยใช่เหตุ

กระทรวงนี้นิดหนึ่งกระทรวงนั้นหนึ่งรวมกันแล้ว
หกหมื่นเจ็ดหมื่นล้านมาซื้อวัคซีน แล้วธุรกิจทุกอย่าง
มันฟื้นฟูได้ประชาชนมันอยู่ได้ แต่ท่านกลับไม่ทำ
ครับให้ความสำคัญกับงบพวกนี้ ไม่รู้เป็นเพราะอะไร
ครับของทหารเรือก็มีครับค่าใช้จ่ายในการสนับสนุน
ส่งกำลังซ่อมแซมและเพื่อแจกจ่าย สามพันห้าร้อย
ล้าน โครงการจัดหายุทโธปกรณ์ รวมกันแล้วเป็น สี่พัน
เก้าร้อย ล้าน เห็นไหมครับ สิ่งจำเป็นเร่งด่วนกลับไม่ทำ
แต่ไปทำในเรื่องที่ท่านอาจจะตั้งทงไว้แล้ว คือ
ต้องพูดถึงแล้วครับว่าใครจะได้คอมมิชชั่นอย่างไรคือ
ประชาชนเขาทราบดี ไม่ได้กล่าวหานะครับ มันอาจจะมี

มาดูครับ ในส่วนของ ที่รัฐบาลบอกว่าจะต้องมีการ
ขับเคลื่อนประเทศโดยใช้ยุทธศาสตร์ชาติเนี่ย พยายาม
พูดตลอดเวลายุทธศาสตร์ชาติยี่สิบปีเนี่ยนะครับ แม้
ทั่งการจัดงบประมาณก็ตามเนี่ยท่านก็อ้าง จัดงบ
ประมาณตามยุทธศาสตร์ชาติ ยุทธศาสตร์ชาติท่านทำไว้
แต่ปีไหน ในขณะที่ท่านทำมันมีโรคไวรัสโคโรนา
หรือยัง ไปตีกรอบความคิดตัวเองไว้ แต่ดูการจัด
งบประมาณเลยครับ กลับไปให้ความสำคัญครับ ท่านให้
สำนักงานขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศยุทธศาสตร์ชาติ และ
สร้างความสามารถในการ และสร้างความสามัคคี
ปองดองเนี่ย งบประมาณให้แค่สามสิบเอ็ดล้าน
มันไม่แปลกครับที่หน่วยงานนี้มา ให้ข้อมูลในสภา
ผู้แทนราษฎรนี้ ยุทธศาสตร์ชาติมันไม่ไปไหนครับ สาม
เดือนมาครั้งหนึ่งสามเดือนมาครั้งหนึ่งเนี่ย ไม่ได้
ก้าวหน้าไปไหนเลย เนื่องจากให้งบประมาณในการจัดทำ

ดูสิครับ มีสิ่งหนึ่งครับ ที่น่าสนใจ ผมไปนั่งดู
ครับว่าสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินให้ข้อสังเกตไว้
ครับ อันนี้เป็นเรื่องจริงครับ สำนักงานตรวจเงินแผ่น
บอกว่าการเสนอตั้งงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบ
ประมาณสองห้าหกห้าเนี่ย พบว่ากิจกรรมการส่งเสริมและ
สนุนให้หน่วยงานของรัฐรักษาวินัยการเงินการคลัง ซึ่ง
เป็นกิจกรรมหลักของโครงการเสริมสร้างให้หน่วยงานของ
รัฐรักษาวินัยการเงินการคลังของรัฐ ไม่ได้รับการ
เสนอตั้งงบประมาณครับท่านประธานครับ นั่นหมายถึงว่า ส่ง
ผลให้ไม่มีกิจกรรมหลักที่จะดำเนินการให้เป็นไปตาม
หมายของโครงการได้ รวมถึงไม่สามารถดำเนินการให้
บรรลุผลสำริด และประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ ซึ่ง
กระทบต่อยุทธศาสตร์ของสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินและ
รักษาวินัยการการคลังอันเป็นนโยบายสำคัญของรัฐ
หน่วยงานนี้นะครับไม่มีงบประมาณ ในการที่ตรวจสอบเห็น
นะครับ ไปตัดตรงนี้เข้าไปและอีกอย่างนะครับอันนี้
ก็สำคัญเหมือนกัน แผนงานบริการต่อต้านการทุจริต
และประพฤติไม่ชอบเนี่ย เขาเสนองบไปนะครับ
สี่สี่สี่สี่สี่ร้อยกว่าล้านครับได้มาอ่าโทษ
เสนองบไปประมาณ สองพัน กว่าล้านเนี่ย ตัดงบประมาณ
เขาลงไปครับ การที่งบประมาณ ตามแผนบูรณาการการต่อต้าน
ทุจริตแห่งชาติเนี่ยนะครับในปีสองห้าห้าห้าเนี่ย
สองห้าหกห้าโทษครับลดลง จากปีสองห้าหกสี่ สวนทาง
กับแนวทางการพัฒนายุทธศาสตร์ชาติ สองพันห้าร้อย
หกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยแปดสิบ ที่ให้ความสำคัญ
ในเรื่อง ดังกล่าวซึ่งตามมติของคณะรัฐมนตรีเนี่ย
นั่นหมายถึงว่า ในหน่วยงานที่เป็นองค์กรอิสระที่เป็น
หน่วยงานที่ต้องตรวจสอบการใช้จ่ายเงินคงคลังหรือ
ในการการคลังเนี่ยท่านไปตัดงบประมาณ ทั้ง
ยุทธศาสตร์ชาติเขียนไว้ชัดเจนเพราะท่านอ้างเองว่า
ยุทธศาสตร์ชาติเนี่ยจะต้องทำตามยุทธศาสตร์ชาติ แต่พอ
มีหน่วยงานองค์กรอิสระที่ตรวจสอบท่านเนี่ยท่านไป
ตัดงบประมาณเขา นี่หมายถึงอะไรครับหมายถึงรัฐบาล
ชุดนี้หรือการจัดทำงบประมาณเนี่ยไม่มีความจริง
ใจครับท่านอ้างตลอดเวลาว่ารัฐบาลไม่มีการทุจ
มันจะไม่มีมันจะมีได้ยังไงครับเพราะหน่วยงานที่
ไปตรวจสอบท่านเนี่ยท่านตัดงบเขาไงครับ ฉะนั้นผม
ขอสรุปครับว่าในเวลาที่จำกัดนี้ การจะทำงบประมาณ
ของปีหกห้านั้น สิ้นหวังครับ ประชาชนไม่มีความหวัง
เศรษฐกิจไม่ฟื้น ความยากจนข้นแค้นแสนสาหัสก็ยัง
คงเหมือนเดิม รวมไปถึงความปลอดภัยในทรัพย์สิน ชีวิต
ของประชาชนด้วย รัฐธรรมนุนมาตรา สี่สิบเจ็ด บอกไว้ชัดเจน
ว่ารัฐบาลเนี่ยต้องซื้อวัคซีนเข้ามาฉีดให้ประชาชน
ฟรี แต่ปัจจุบันเป็นไงครับ ในงบประมาณปีหกห้านี้ยัง
ไม่มีนะครับ ผมจึงคาดหวังว่ารัฐบาลชุดนี้ นายก
รัฐมนตรีหรือหน่วยรับงบประมาณเนี่ย ควรจะเอางบประมาณนี้ไป
จัดทำใหม่แล้วมาเสนอในที่ประชุมใหม่ครับ ถ้าพี่
ลักษณะนี้ผมคนหนึ่งครับที่ไม่รับ พระราชบัญญัติฉบับ
นี้ครับกราบขอบคุณมากครับท่านประธานครับ